รักชื่อเสียงมากกว่าชีวิตของผม

ผมมีที่ดินที่ก่อนลูกสาวผมเกิดอีก

หนึ่งเก้า ตอนอายุสามสี่ขวบ

พานอนที่นี่ไม่รู้กี่สิบครั้ง

เขาเป็นนักการเมืองที่กล้าพูด
กล้าพูด ว่า สองสามครั้งในสภา
กล้าพูดเปิดโปงถึงอดีตรัฐมนตรีที่หนีคดี
โทษจำคุก ทุจริตกินบ้านกินเมือง

และลูกน้องติดคุกหัวโต

ผมเป็นคนรักษาคำพูดของผม
ตอนนี้ผมยังแถลงความจริงยังไม่หมด

แต่ได้เปิดใจไปบ้างแล้ว

นะฮะถ้าผมเปิดเผยหมดทั้งสิ้น
จนถึงขั้นกระบวนการชั้นศาลตัดสินว่าผม

ผมจะไม่หนีคดี
เหมือนนายทักษิณเหมือนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร

ศาลพิพากษาตัดคุกแต่ตัดสินตัดคุก
หนีคดีทุจริตโกงบ้านโกงเมืองไปอยู่ต่างประเทศ
ผม จะไม่หนีคดีเหมือนอย่างนายทักษิณกับนางสาวยิ่งลักษณ์
จะอยู่ ตามคำตัดสินอยู่ในคุก
แต่ผมจะฆ่าตัวเอง
ทำไมถึงเลือกที่จะ แลกด้วยชีวิตของคุณทวีเองนะคะกับกับเรื่องนี้ อะไรนะ ผมเป็นคนพระพุทธ
เป็นคนรักษาชื่อเสียงเนี่ยยิ่งกว่าชีวิตของ ยิ่งกว่าชีวิตของผมอีก

ถ้าสิ่งที่ผมทำไปแล้วเนี่ยทำให้ผมเสียชื่อเสียง
แล้วคอยดูครับ คนนี้ใจเด็ดเดี่ยวมาก
ไม่ใช่นี่พูดถึงผมไม่หนีคดีอะไรคดี

ไม่ใช่ จากใจของผมเลย ผมจะไม่หนีคดีเหมือนนายทักษิณเหมือนยิ่งลักษณ์หรอก
และผมไม่ใช่โกงกินด้วย ไอ้แค่ไอ้ไอ้เรื่องไอ้สี่สิบหกไร่กี่ไร่เนี่ยนะ ไม่เป็นไรหรอก
ผมรักษาชื่อเสียงผมมากกว่าชีวิตของผม ผมถือว่าบุกรุกเนี่ย บุกรุกที่เนี่ยเป็นสิ่งที่เสียหายที่สุด
ชื่อเสียงเสียที่สุด ผมไม่อยากมีชีวิตอยู่หรอก
ท่านครับมันไม่เป็นการกดดันของหน่วยงานที่เขากำลังตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยครับการที่ออกมาพูดในลักษณะอย่างเงี้ย อะไรนะ

มันไม่เป็นการกดดันเหรอครับในเรื่องของการทำคดี การที่ออกมาพูดเอาอย่างนั้น
อย่างนั้นผมขอผมขอยกเลิกคำพูด จบนะ
นั่นแหละผมจึงไม่อยากมาพูดในตอนที่กำลังสอบสวนเนี่ยเดี๋ยวออกมากดดันนะนะ แล้วที่ดินนี้เป็น ชื่อของคุณ